นครราชศรีมาอยากจะส่งสารนี้ไปถึงลูกค้ารายนี้ที่สั่งทำเหรียญโปรยทานหน่อยค่ะ
คือคุณอาจจะได้ทั้งเงินเคลมได้ทั้งของที่สั่งนะคะได้สองเด้ง
แต่ว่ากำลังทำร้ายจิตใจเด็กซึ่งเป็นคนที่คุณสั่งให้ทำเหรียญโปรยทานนี่แหละค่ะ
เพราะว่าคนที่ทำเขาอายุ สิบเอ็ด ขวบ แล้วก็ตั้งใจทำงานนี้เพื่อที่จะหาเงินเก็บหอมรอมริบนะคะ
แล้วเขาไม่ได้อะไรเลยเนี่ยค่ะผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กคนนี้
ส่าหอดหลับอดนอนนั่งหลังขดหลังแข็งทำเหรียญโปรยทานให้กับลูกค้า
สุดท้ายถูกหลอกค่ะ ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของผู้เสียหายอยู่ที่ปากช่อง
พบกับน้องไทเกอร์เป็นเด็กอายุสิบเอ็ดขวบกับน้องชายสี่ขวบ
ก็ไม่ค่อยสบายเนี่ยค่ะ ป่วยบ่อยแต่สองคนพี่น้องนั่งทำเหรียญโปรยทานกันอยู่
คือเขาก็จะหารายได้พิเศษจากการทำเหรียญโปรยทานเป็นอะไรที่เด็กทำได้
คุณแม่ของน้องไทเกอร์บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมมีลูกค้าเป็นผู้หญิง
ค่าวัสดุพร้อมค่าแรง สามร้อย บาท ค่าส่งอีก หกสิบห้า บาท ก็รวมเป็น ห้าร้อยหกสิบห้า บาท
ส่งของวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมลูกค้าโอนเงินมาให้เต็มจำนวนนะคะ
เธอก็เลยยกให้น้องไทเกอร์เป็นคนทำนะคะหลังส่งของได้สามวันเธอไปเช็คสถานะ
ปรากฏว่าของไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนก็เลยโทรไปถามที่ขนส่ง
กลายเป็นว่าของหายระหว่างอยู่กับขนส่งเธอก็เลยโทรไปบอกลูกค้าว่าของหาย
แล้วโอนเงิน ห้าร้อยหกสิบห้า บาทคืนให้กับลูกค้า คืออันนี้ก็เป็นแม่ค้าที่ซื่อสัตย์ ครับ
ก็โอนคืนไปให้กับลูกค้าเพราะของเขา ไม่ได้ปรากฏว่าพอโอนเงินคืนเสร็จ ฮะ
เธอก็จะไปเคลมค่าสินค้าจากบริษัทขนส่งปรากฏว่าทางบริษัทแจ้งว่า
ลูกค้ามาทำเรื่องขอคืนเงินไปเรียบร้อยแล้ว คือยังไงอะ
ก็คือลูกค้าเนี่ยได้เงินคืนทั้งสองทางเลยทั้งจากเธอซึ่งเป็นคนทำสินค้า
เธอก็งงว่าทำไมลูกค้าทำแบบนี้ไม่ได้เป็นเพราะส่งของเลย
บอกสงสารลูกชายมากนะเพราะว่าน้องเนี่ยพยายามเก็บเล็กผสมน้อย
เอาไว้ซื้อของที่ตัวเองอยากได้แต่มาเจอแบบนี้เสียความรู้สึกจริงค่ะ เราก็เลยทักไปว่าถ้าอย่างนั้นรบกวนโอนคืนพี่ด้วย เพราะมันเป็นเงิน
คือเขาบล็อกทุกช่องทางเลยอะค่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่างั้นเราต้องแจ้งความแล้วแหละ
ก็เหมือนเขาเห็นนะคะวันศุกร์เขาก็ทักมาบอกว่าขอเลขบัญชีหน่อยจะโอนเงินคืน
ก็เลยบอกว่ามันไม่ทันแล้วตอนเราขอคืนอะทำไมคุณไม่คืนดี
เรื่องมันถึงตำรวจไปแล้วอย่างน้อยก็ต้องมาไก่เกลี่ย
อย่างน้อยก็ต้องมาแบบมารับทราบข้อเก่าหาหน่อย
ก็คงต้องเจอตัวเจอหน้ากันแล้วล่ะค่ะนะคะ
ผู้เสียหายหลังจากมาแจ้งความเนี่ยตำรวจสภปากช่องบอกว่า
อายัดบัญชีผู้หญิงคนนี้เอาไว้แล้วนะคะผู้หญิงที่สั่งเนี่ยค่ะ
แล้วก็จะเรียกตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ